คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับหลายคนเลย
ที่เป็นบุคคลที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนข่าวนี้นะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือทนายเดชาคนนี้ต้องคุย
นายเดชากิติวิทยานันทนายความที่คุณแม่พนิดา
มอบหมายให้เป็นทนายดูแลคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดา
เดี๋ยวรอฟังนะเราไปคุยกับทุกคนเลยนะ
ธนะ อะไรอย่างเงี้ยเราไปคุยให้หมดทนายเดชาว่ายังไงพรุ่งนี้ตำรวจจะแถลงสรุปสำนวนคดีแล้วทนายเดชาบอกว่า
เชื่อว่าการเสียชีวิตของแตงโมเป็นอุบัติเหตุแน่นอนค่ะ
เนื่องจากว่ามีพยานหลักฐานชัดว่าเป็นอุบัติเหตุจากการตกเรือ
ไม่มีการทะเลาะไม่มีการลวนลามไม่มีการผลักตกเรือ
ไม่มีเหตุฆาตกรรมอะไรทั้งนั้น
ตัวคุณแม่พนิดาก็ไม่ติดใจ
หลังจากนี้คงไม่เรียกร้องความยุติธรรมอะไรอีกแล้ว
ตำรวจจะตอบคำถามสิ่งที่ทนายเดชาสงสัยสิ่งที่คุณแม่สงสัยหมดแล้ว

ในมุมของทนายเดชาทำไมถึงมองว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
เพราะพยานหลักฐานมันชัดเจนว่าเป็นอุบัติเหตุ

พยานหลักฐานก็ชัดเจนว่าเป็นการตกเรือ

ไม่มีการลวนลาม ปลุกปล้ำ ผลักตกเรือ
ใช้มีดเชื่อดแทงที่ขา
เอาขวดไวน์ตีหัว
เอาเอาอะไรเอาเชือกรัดคอ

แบบใน โซเชียลมันเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นครับค่ะ ค่ะ
มันไม่มีจริงมันเป็นเรื่องหลอกลวงประชาชน
มันไม่มีอะไรที่เราสงสัย

ตำรวจเขาก็ตอบคำถามหมดแล้ว
เราสงสัยแต่พวกหิวแสง
ว่าเมื่อไหร่จะหยุดหิวเสียที
ทีนี้ค่ะทนายเดชาฝากบอกสำหรับ
ใครที่ยังไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะ
ทนายเดชาบอกว่าสำหรับประชาชน
ท่านไหนที่ไม่เชื่อว่าคดีนี้เป็นอุบัติเหตุ
ให้ดูการแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้ของทางตำรวจนะ
เพราะตำรวจจะเปิดพยานหลักฐาน
ที่จะทำให้ทุกคนเชื่อเอง ว่านี่คืออุบัติเหตุ
นี่ต้องรอดูจริงค่ะพรุ่งนี้

คุณแม่ล่ะคะคุณแม่ว่ายังไง
คุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของคุณแตงโมก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะคะ
แม่บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง แม่เครียดมาก แม่กินยานอนหลับทุกคืน ยิ่งใกล้ปิดคดีแม่ยิ่งเครียด
บางวันแม่ต้องคลายเครียดด้วยการร้องเพลง
ตอนนี้แม่ร้องเพลงไปสามร้อยกว่าเพลงแล้วค่ะพี่อุ๋ย

เพลงที่คุณแม่ร้องร้องเพลงไปร้องไห้ไปคือเพลงเดียวดาย

ทอดทิ้งทอดทิ้ง ฉันไป แสนไกล สุด อาลัยในรักหักหายปวดร้าวปวดร้าวเหลือใจมองไม่
หมดเยื่อใย ไม่หวนคื

เดียวดายคุณแม่บอกร้องเพลงไปร้องไห้ไปด้วย
ทีนี้คุณแม่ก็พิมพ์ในความคิดเห็นว่าเพลงนี้ร้องด้วยน้ำตา
น้องโมทิ้งคุณแม่ไปคุณแม่อยากให้น้องกลับมาหา
คุณแม่อดทนร้องปกติไม่ได้ต้องขอโทษด้วยที่ร้องเพลงด้วยน้ำตา

คือทนายตั้มบอกกับเรานะครับบอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเชื่อว่า
ตำรวจคงแถลงปิดสำนวนคดีคุณแตงโมว่าเป็นอุบัติเหตุ
คงไม่ใช่การฆาตกรรมอย่างแน่นอน
คงจะไม่ฆาตกรรมหรอกเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาก็พูดตั้งแต่ต้นแล้วแหละว่า
เรื่องนี้ น่าจะเป็นอุบัติเหตุคงจะไม่มีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงแล้วแหละนะครับ
แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ย
เขาจะ ตอบปัญหาที่สังคมเนี่ยกำลังสงสัยกันได้หรือเปล่าว่า
น้องแตงโมเนี่ยที่ที่ตกน้ำลงไปเนี่ยเกิดจากการไปฉี่ท้ายเรือจริงๆ
เป็นผมคนหนึ่งนะที่ไม่เชื่อนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้เกิดการไปฉี่ท้ายเรือไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุเนี่ย
มันเกิดจากใครที่เป็นคนทำถ้าเกิดว่าไม่หมดข้อสงสัยเนี่ย
ผมก็อาจจะต้องออกไปในคดีนี้อีกรอบหนึ่ง
ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้เนี่ยช่วงแรกทนายตั้มก็เคยออกมาช่วยตามหาความจริง
ในคดีของคุณแตงโมอยู่นะฮะถึงขั้นเคยไปดูเรือเลยนะ
เรือลำที่จอดเป็นเรือของกลางอยู่ตอนนั้น
ทนายตั้มบอกว่า หลังที่ผ่านมาไม่ออกมาเคลื่อนไหวคดีนี้
เพราะเกรงใจทนายเดชาหากออกมาเคลื่อนไหวแล้วข้อมูลขัดแย้งกันเนี่ยมันคงจะไม่ดี
แต่ถ้าหลังจากตำรวจแถลงปิดคดีพรุ่งนี้
แล้วไม่สามารถคลายความสงสัยของสังคมได้
นายตั้มบอกว่าก็คงต้องออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมอีกรอบหนึ่ง
และยังคงยืนยันกับเรานะฮะทนายตั้มบอกกับเราในวันนี้นะครับ
บอกว่ายังคงยืนยันว่าคุณแตงโมไม่น่าจะตกท้ายเรือ
ถ้าจะตกเรือก็คือตกข้างหรือด้านหน้า
อันนี้ตอนที่ไปดูเรือนะฮะตอนที่ยังจอดอยู่วันแรกที่อู่จอดเรือนะครับ
แล้วก็นี่ยืนยันเหมือนเดิมเหมือนกับที่ตอนไปดูตอนนั้น
มาดูต่อกันเลยค่ะคนที่มาพยายามหาหลักฐานในคดีนี้นะคะ ครับ
สสเต้ นายสันทนะ นี่ค่ะมาคุยกับสสเต้กันก่อนอืม อ่า
นายมงคลกิจสุขสินทรานนท์นะคะหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
ก็เป็นคนที่เราเห็นมาตลอดเนาะคุณผู้ชมเนาะ
ที่เขาก็พยายามจะหาหลักฐานช่วยคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา ครับ
สสเต้นะคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีใช่ไหม
คาดการณ์เอาไว้ว่าจะออกมาในรูปของประมาท แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ อืม
ตลอดสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงวันที่ตำรวจกำลังจะแถลงเนี่ย
สสเต้บอกว่า ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ขอพูดเหมือนเดิม
ว่าน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมไม่ใช่อุบัติเหตุ
ตามข้อสันนิษฐานจากที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นใช่ป่ะ
ตั้งแต่ยี่สิบห้ากันยายนกุมภาจนถึงปัจจุบันก็ยังมีความคิดเช่นเดิม
นี่สสเต้ยืนยันนะคะว่ายังมีความคิดเช่นเดิมว่ามันน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมอะค่ะ
สสเต้ก็เลยบอกว่าถ้าตำรวจแถลงพรุ่งนี้ ก็รอดูว่ามันจะมีความสมเหตุสมผลไหม
จะมีคำตอบสำหรับทุกคำถามที่ประชาชนสงสัยไหม
สสเต้บอกว่าก็พร้อมที่จะรับฟังนะคะ
แต่ถ้าแถลงออกมาแล้วมันตอบข้อสงสัยของคนไม่ได้อะ
สสเต้ยืนยันว่าเดี๋ยวจะเคลื่อนไหวต่อค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูถ้ามันแบบไม่สมเหตุสมผลเดี๋ยวเคลื่อนไหวต่อ
นายสันทนประยูณรัฐอดีตในตำรวจสันติบาลนะคะ
ก็เป็นอีกคนนึงที่ออกมาหาหลักฐานใช่ไหมคะ
ก็บอกว่าการแถลงสรุปสำนวนคดีพรุ่งนี้เนี่ย
ก็คงไม่แปลกใจอะไรถ้าตำรวจจะแถลงว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
เพราะที่ผ่านมาตำรวจก็พยายามบอกตลอดว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
แต่ถ้าถามผม นายสันทนาบอกว่า
ผมไม่เชื่อตั้งแต่แรกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
เพราะข้อมูลที่ได้มายังเชื่อว่ามันคือเรื่องฆาตกรรม
คุณสันทนะมองว่าคดีคุณแตงโมยังเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมครับ
คือการปิดคดีนี้เป็นเรื่องการสอบสวนของพนักงานสอบสวน
อันนั้นตามอำนาจหน้าที่เขา
พยานหลักฐานซึ่งเขาได้รวบรวมไว้ ในสำนวน
และอย่างที่พนักงานสอบสวนเขาก็แจ้งมาตลอดว่า
ประเด็นคดี เรื่องนี้เป็นเรื่องอุบัติเหตุ

ส่วนผม ไม่เคยเชื่อเลยตั้งแต่แรก
หลังตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีพรุ่งนี้
คุณสันทนะบอกว่าเดี๋ยวจะรอฟัง
แล้วก็จะเดินหน้าติดตามเรียกร้องความยุติธรรมให้กับแตงโมต่อไป
หมายความว่าสองคนนี้ตอบเหมือนกันเลยพี่อุ๋ยสสเต้กับคุณสันทนา
บอกว่ายังเชื่อว่าเป็นฆาตกรรม
รอฟังตำรวจว่าสมเหตุสมผลไหม
ฐานมันเพียงพอที่จะทำให้สิ้นสงสัยไหม
ถ้ามันไม่น่าเชื่อเดี๋ยวเดินหน้าต่อในการหาหลักฐานและหาความจริงค่ะ ครับ
เอาลองไปฟังทางกลุ่มเพื่อนเพื่อนสนิทของคุณแตงโมบ้าง
เพราะว่าเพื่อนของคุณแตงโมทุกคนก็พยายามออกมาเรียกร้อง
ถามหาความยุติธรรมความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโม
บอกว่าจะยังคงเดินหน้าต่อสู้เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมต่อไป
แล้วที่ตำรวจจะแถลงสรุปสำนวนคดีวันพรุ่งนี้
เนี่ยคุณแต๊งบอกว่าส่วนตัวก็อยากจะรู้อยากจะ
ฟังว่าตำรวจเนี่ย ถ้าสรุปสำนวนคดีมาแล้วเนี่ย
รัดกลุ่มมากน้อยขนาดไหน
ซึ่งตัวเองเนี่ยยังเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

แต่ว่าเป็นอุบัติเหตุที่มันก็มีข้อสงสัยมากมายนะครับ
ผมก็อยากให้ความยุติธรรมมันเกิดขึ้นกับทุกคนทุกฝ่าย

แต่ว่าผมแค่เห็นว่ามันไม่ถูกต้องตรงที่เขา
ให้การอะไรบางอย่างที่มันสวนกับความเป็นจริงนะครับ ค่ะ
ความเข้าใจของคนเราทุกคนเนี่ยก็คือต้อง
มันมีบางเรื่องที่มันรับได้เรื่องบางเรื่องที่รับไม่ได้

เรารับไม่ได้อยู่แล้วที่เขาจะไปโทษคนตายว่าเป็นความประมาท

คือคุณแต๊งก็มองว่าถ้าจะเป็นอุบัติเหตุเนี่ย
มันก็ต้องแหมมันใครนำไปสู่ให้เกิดอุบัติเหตุ
หรือว่าจะ ผลักไปทั้งหมดว่าเป็นเรื่องของคุณแตงโมคนเดียวอย่างนั้นหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ

นี่ก็เป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนะครับ
คุณแอนนาบอกว่าตลอดเกือบสองเดือนเนี่ย

เธอก็เป็นคนที่ออกมาเคลื่อนไหวอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ

บอกว่าพรุ่งนี้เธอก็รอฟังนะฮะ
เกี่ยวกับการสรุปคดีของตำรวจ
อยากให้เกิดความยุติธรรมกับแตงโมให้มากที่สุด
ส่วนปมสาเหตุจะมาจากอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมเนี่ย
คุณแอนนาบอกว่าถ้าตำรวจแถลงมาเธอรับได้หมด

รอฟังจากตำรวจวันพรุ่ง นี้ก่อน คือ จะทำในรูปแบบไหนคะ YouTube หรือเป็นซีรีส์ จริง ๆ แล้วน่าจะเป็นฆาตกรรม อะ อืม เรา มองยัง หนูว่าหนูรอรอฟังตำรวจทีเดียวดีกว่า เพราะ ว่า อาจจะต้องใช้หลักฐานใช้อะไรหลาย ๆ อย่างหนูว่า ครั้งนี้ตำรวจตำรวจต้องให้ความยุติธรรมอย่างแน่นอนค่ะ ก็ยังลุ้นอยู่อะค่ะว่าออกมาในรูปแบบไหนในแนวไหน แต่ว่าอะไรที่เป็นความจริง อืม

คิดว่าการแถลงจะออกมาแบบไหนอะไรยังไง

คุณฮิปโปบอกโอ้โหช่วงนี้ต้องเก็บตัว

คุณฮิปโปบอกว่าส่วนตัวยังเชื่อว่า
คุณแตงโมไม่ได้ถูกฆาตกรรม

ต้องการฟังให้ชัดเจนจากตำรวจว่า

เป็นคนที่ไม่ออกมาให้สัมภาษณ์อะไรเลยนะพี่อุ๋ย

แล้วคนก็ส่งกำลังใจให้กำลังใจกันเยอะมาก
ทีนี้พอพรุ่งนี้ตำรวจจะแถลงสรุปสำนวนคดี

คุณเบิร์ตมีการโพสต์อะไรไหม
ทีมข่าวของเราก็ลองเข้าไปดู
โพสต์ภาพที่คุณแตงโมเข้ารับปริญญาถือช่อดอกไม้แล้วกอดกับคุณเบิร์ตนะคะ
แล้วก็มีข้อความถึงคุณแตงโมว่าเก่งมากเลยนะจ๊ะคุณนายของฉัน
ก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นไปคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณเบิร์ตเยอะมาก

มีการให้ข้อมูลเอาไว้ในลักษณะที่ว่า คุณแม่ของคุณแตงโม
พูดในลักษณะที่ว่าสั่งให้ฝ่ายชายเลิกยุ่งกับแตงโมเลิกเกาะกระแสอะไรแบบนี้
จริงพี่อุ๋ยเนี่ยเพจเนี้ย คนก็เลยวิจารณ์เห็นไหมแม่แตงโมชี้แจงบอกให้เบิร์ต นี่เหรอ
สนใจลูกสาวตัวเองได้แล้ว ไอ้ประโยคนี้ไอ้ข้อมูลตรงเนี้ย โอ้โห
โอ้โห คนไปคอมเมนต์ไปแสดงความคิดเห็นเยอะมาก
ทัวร์ลงแม่สิอย่างนี้ แน่นอน
นอนพูดตรงก็คือทัวร์ลงแม่
ทีมข่าวของเราก็เลยถามแม่ว่าแม่แม่พูดอย่างนี้จริงหรือเปล่า

ทีมข่าวของเราก็คุยกับคุณแม่ของคุณตังโมนะคะ

แม่ไม่เคยคุยกับเบิร์ตเขาเลย
ข่าวที่ออกไปว่าแม่สั่งให้เบิร์ตเลิกสนใจแตงโม

คือแม่บอกว่าไอ้ข่าวที่ไปลงเนี่ยมันไม่จริง
เอาฟังเสียงคุณแม่หน่อยคุณแม่จะชี้แจงเรื่องนี้ยังไงนะคะ
ก็อยากจะรู้ว่า เขียนเพื่อจุดประสงค์อะไร เขียนทำไมให้ให้มันเสียอารมณ์ อยากเจอตัวเหมือนกันไอ้คนเขียนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคุณแม่ไม่ได้เคยเจอกับเบิร์ตเลยนะ ฟ้องฟ้องไปก็เท่านั้นแหละ คือคืออยากจะเจอเขาแล้วจะสั่งสอนเขาไม่ ฟ้อง จะสั่งครับ ครับแม่ ครับ อืม สอนอบรมเขาว่า ถ้าเขาคุณถ้าคุณยังมีชีวิตเป็นนักข่าวแบบนี้เนี่ยไร้
ยาบันแบบนี้เนี่ยนะคุณไปกระโดดน้ำตายดีกว่า
นี่นี่คุณแม่ฝากถึงคนเขียนข่าวนี้
คือในข่าวเนี่ยไปอ้างเลยว่าคุณแม่เนี่ยได้เจอกับคุณเบิร์ต
ใช่แล้วก็เนี่ยพูดประมาณนี้ใส่คุณเบิร์ต
แบบนั้นแบบนี้แบบนั้นบอกเอาเป็นว่าเบิร์ตอย่ามายุ่งกับแตงโมลูกสาวแม่อีกได้ไหม

แม่ยืนยันว่าแม่ไม่ได้พูดเลยนะคะครับ
คุณแม่บอกว่าตั้งแต่หลังงานไว้อะไรแตงโม
ก็ไม่ได้เจอเบิร์ตเลยเบิร์ตก็ไม่ได้ติดต่อหาแม่นะ
แม่สงสารเบิร์ตนะเพราะว่าเบิร์ตเป็นผู้ชายที่ดีที่สุด
เท่าที่แตงโมเคยมีแฟนมาเลย
เป็นคนเรียบร้อยช่วยดูแลแตงโมอย่างดี
ช่วงที่แตงโมป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
เขาก็ดูแลแตงโมอย่างดีแล้วเขาไม่เคยทะเลาะกันเลย
แม่ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าโทรหาเบอร์ซึ่งจริงๆคุณแม่มีเบอร์ ครับ

ไม่กล้าโทรหาคุณแม่เพราะว่ารู้เลยว่า

ร้องไห้ด้วยกันแน่นอนแล้ว
ร้องไห้หนักด้วย ครับ เนี่ยเนี่ยเป็นความรู้สึกที่คุณแม่มีความรู้สึกกับเบิร์ตคือสงสาร คือ
เราไม่อยากจะกระตุ้น ต่อมต่อมตรงนี้เขาซึ่งเขาเขาก็ ลืมพยายามลืมพยายามหานู่นหานี่ทำเนี่ยเราเข้าใจ ครับ
ล่าสุดนะคะคุณแอนนาเพื่อนสนิทของคุณตังโม
ก็ชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกัน
คุณแม่ของคุณตังโมชมฝ่ายชายให้ฟัง
อยู่บ่อยทั้งเรื่องความดีความเอาใจใส่
ที่มีให้ตังโม แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่ากระแส

คุณแอนนาบอกว่าเมื่อวานก็โทรคุยกับแม่นะ

ตั้งแต่โมเคยมีแฟนมา
ก็ไม่เคยหาผลประโยชน์อะไรจากแตงโมเลย

แอนนาแบบการันตีอีกคนนึงเลยว่าผู้ชายคนนี้ดีมากจริง ครับ

ความคืบหน้าเรื่องของโรงศพด้วยนะคะ

วันอังคารสรุปคดีใจหายเนาะ สองอืม

ถ้าเสร็จเรื่องการแถลงอะไร

ทีนี้เรื่องของข่าวที่ออกมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย

ไม่เคยไปให้สัมภาษณ์อะไรอย่างนั้นเลย
เป็นข่าวที่เราเช็คแล้วนะฮะเป็นข่าวปลอมนะครับ
ไม่ใช่เพจข่าวของสำนักข่าวหลักต่างๆนะฮะ นี่คุณแคนดี้รากแก่นเองก็ ลงแล้วว่า
คุณแคนดี้เองก็โอ้โหรู้สึกว่าไม่พอใจคุณแม่เลย แล้วก็โพสต์ร่ายยาว ค่ะ
เกี่ยวกับความอัดอั้นตันใจในคดีคุณแตงโมเกี่ยวกับเรื่องคุณแม่ไปห้ามคุณเบิร์ต
มายุ่งกับคุณแตงโมแม้จะเสียชีวิตไปแล้วแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น
เราก็ถามไปยังคุณแคนดี้รากแก่นนะฮะนี่เป็น ดารานักร้องลูกทุ่งชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะฮะ
ตอนนี้ได้รีบโพสต์แจ้งเตือนทุกคนแล้วว่ามันเป็นข่าวปลอมแล้วก็ขอโทษไปยังคุณแม่พนิดา
คุณแม่คุณแตงโมด้วย ยอมรับว่าพอเห็นข่าวเรื่องนี้มันปรี๊ดขึ้นมาทันที
เพราะว่าเป็นคนที่ติดตามข่าวของคุณแตงโมมาตลอด คุณแคนดี้ก็เลยฝากฟาดไปยังพวกชอบกุข่าว
ว่าเป็นพวกที่โอ้โหยิ่งกว่าพวกหิวแสงทำแบบนี้เนี่ยนอกจากบาประวังจะถูกฟ้อง
ส่วนการแถลงปิดสำนวนคดีของตำรวจในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
ไม่ว่าสรุปแล้วจะออกมาลักษณะของอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมหรืออะไรยังไง
คุณแคนดี้บอกว่า มันก็คงจะมีผลต่อจิตใจของคนติดตามข่าวคุณแตงโมนั่นแหละ ค่ะ ได้ยินว่าเป็นเนื้อหาข่าวปลอมคนพวกนี้กระหายกระหายการกดไลค์กระหายการกดแชร์กระหายยิ่งกว่าหิวแสงอีกอะมันคือการกระหายสุดๆเลยคุณทำอย่างนี้บางทีมันเกิดความ
บาดหมางยอมรับแหละว่าเราว่าครั้งนี้ตัวเราเองเนี่ยพลาดที่อ่านแล้วเราอารมณ์ขึ้นแล้วเราแล้วเราทันทีมันเป็นบาปนะแล้วมันเป็นบาปไม่พอคุณอาจจะโดนฟ้องร้องได้ด้วย
เรามีความรู้สึกว่าเมื่อพรุ่งนี้ผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ
แคนดี้เชื่อว่า แรงศรัทธาของคนมันมันมันเปลี่ยนไป
แต่จะเปลี่ยนไปในทางไหนคือแล้วแต่คนแล้วแต่คนที่ติดตามเรื่องราวนี้แล้วก็ เรื่องของความยุติธรรมในใจ
ความศรัทธาในใจคนมันเปลี่ยนไปแน่นอน